ที่เขาว่ากันว่านะฝันนี้ฝันดีฝันมาให้โชคให้ลาบ

ที่ที่ไหนบุรีรำป่ะบุรีรำบุรีรำนะ
เนี่ยมันเป็นโอ้โหเป็นงานใหญ่เลยอะ
หลายคันมาขนมาขุดต้นตะเคียนที่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะ
อายุกว่าสองร้อยปีครับเนี่ยค่ะ
มาขนไปทีละต้นทีละต้นเพราะว่ามีทั้งหมดหกต้น
และแต่ละต้นเนี่ยก็มีขนาดประมาณ สี่ถึงหก เมตร
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหฮือฮาแตกตื่นกันเลยนะเจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่ตั้งหลายต้นแบบนี้
คือเราก็ไปถามไงว่าเอ้ยทำไมถึงได้รู้ล่ะว่าตรงนี้มีต้นตะเคียน
ก็มีคนเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้าที่จะพบต้นตะเคียนหกต้นนี้นะ
ชาวบ้านบอกมีคนฝันประหลาด
ซึ่งคนที่ฝันก็คือนายประเสริฐศรีตระวัน
เป็นรองนายกอบตตูมใหญ่
ซึ่งก็เป็นเจ้าของรถแบ็คโฮนี่แหละเล่าให้ฟังไง
บอกว่าคืนก่อนที่จะพบต้นตะเคียนนี่นะฝันว่าเห็นผู้หญิงผมยาวประบา
เนื้อตัวเปียกน้ำอุ้มลูกมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็บอกว่าให้ช่วยพาขึ้นจากลำห้วยหน่อยอืม
พี่เขาก็เลยพาขึ้นมาบนฝั่งหญิงสาวในฝันก็นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น
แล้วก็เลือนหายไปพอรุ่งเช้าก็ได้ข่าวจากคนงานนั่นแหละ
ที่ขับรถแบ็คโฮบอกว่าขุดพบต้นตะเคียนขณะที่กำลังเอารถแบ็คโฮเนี่ย
ไปขุดลอกห้วยตาเจียมเพื่อที่จะทำเขื่อนกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน
เอาแล้วฝันแบบนึงแล้วก็มาเป็นจริงแบบนี้ก็เลยไปพูดคุยกันนะคะ
กับหลายคนที่เกี่ยวข้องก็เลยไปประสานต่อด้วยกับนายกอบตตูมใหญ่
ประสานต่อไปยังเจ้าอาวาสวัดบ้านประคำสำโรง
ให้มาทำพิธีขนย้ายต้นตะเคียนเอาไปเก็บไว้ที่วัด
ชาวบ้านไม่รีรอค่ะนี่ค่ะพากันเอาเครื่องเส้นไหว้
ดอกไม้ถูบเทียนน้ำหวานน้ำแดงรวมถึงของยอดนิยมก็คือแป้ง
ถือมาด้วย เอามากราบไหว้ ขาวโพลนขาวโพลน
รูปเออคนเยอะจริงอะ เอามาขอพรต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ ครับ
เขาก็หวังแหละว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยจะให้โชคให้ลาบกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่นั่น
แต่ก็อีกแหละคุณผู้ชมเขาก็ไม่ได้บอกเราอะ
ว่าเขาเห็นอะไรหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนให้โชคให้ลาบอะไรมา
ไม่ยอมบอกอีกแล้ว ว่าใช้หลักการเดียวกับที่คุณใบตองได้บอกไว้ไหม
ผมเชื่อว่าน่าจะหลักการเดียวกันกลัวเลขมันจะ แก่น
คุณผู้ชมงงหมดแล้วเนี่ยแก่นคือ ไม่งงเราพูดทั้งเบรก
คุณผู้ชมรู้แล้ว แก๋งแบบว่าเดี๋ยวมันจะไม่ดีอะเดี๋ยวมันจะ รู้แล้ว
อะไรอย่างนี้ มันจะไม่เป็นไปตามที่พูดใช่
ก็ไม่อยากจะพูดเยอะให้ดูเอาเองให้คิดเอาเอง
ดูเอาเองเพราะว่าเราบอกไปแล้วไงวิจารณญาณในการรับชมด้วย
บอกไปแล้วว่าเจอกี่ต้นแต่ละต้นเนี่ยแบบขนาดเท่าไหร่
ฟังทันก็วิเคราะห์กันเอาขอให้โชคดีนะคะ